ช่วงนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแถวรัฐสภาด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็ออกมาบอกว่าเขาอยากจะมารวมตัวเพื่อแสดงจุดยืนของเขาเหมือนกันนะคะ
กองทัพประชาชนปกป้องสถาบันค่ะเขานัดรวมตัวกันที่หน้ารัฐสภาปักหลักค้างคืน
ยื่นหนังสือคัดค้านการตั้งกรรมาธิการปฏิรูปสถาบันในวันพรุ่งนี้นะคะ
เขาบอกว่าเป็นข้อเรียกร้องที่เขายอมรับไม่ได้และจะขอรอดูสถานการณ์ด้วยว่าจะยืดเยื้อหรือเปล่านะคะ
นัดหมายกันให้รวมตัวกันที่หน้าอาคารรัฐสภาเก้าโมงครึ่งนะคะ
สปปสขอกำลังด่วนขออาสาเป็นด่านหน้าเพื่อป้องกันรัฐสภา
ถึงเวลาที่ต้องออกมาปกป้องสามสถาบันหลักของชาติ
อันนี้ก็คือหน้าเพจและข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะ
ซึ่งเราก็ส่งทีมข่าวไปติดตามบรรยากาศตั้งแต่เช้าเลย
ก็มีกลุ่มกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันและภาคีเครือข่ายหลายกลุ่มนะคะ
ปักหลักชุมนุมกันที่ทางเท้าด้านหน้ารัฐสภาฝั่งประตูทางเข้าถนนสามเสน
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งก็ตามเวลานัดหมายเลยอะค่ะ
นางสาวจิรนันอินสุริวงศ์ตัวแทนเครือข่ายกองทัพประชาชนปกป้องสถาบัน
เขาบอกว่าวันนี้เขาตั้งใจจะพักค้างคืนนะคะ
ตั้งใจว่าจะอยู่ค้างคืนหน้ารัฐสภาเลย
และมีการประสานรถสุขาเคลื่อนที่ของกรทมด้วย
ให้เตรียมน้ำแล้วก็มีการเตรียมน้ำเตรียมเสบียง
รองรับแนวร่วมที่จะเดินทางมาสมทบจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
โดยเขาให้ความเห็นแบบนี้ค่ะเขาบอกว่า
ในสามข้อเรียกร้องของคณะราษฎรเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายนะ
แต่มีอยู่หนึ่งข้อที่เขายอมรับไม่ได้
คือเรื่องการปฏิรูปสถาบันเพราะฉะนั้นเขาเตรียมจะยื่นหนังสือ
ค้านการตั้งกรรมธิการปฏิรูปสถาบันวันพรุ่งนี้
วันจันทร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมต่อในชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ตั้งใจว่ายื่นหนังสือเสร็จปุ๊บก็จะแยกย้ายกันกลับ
แต่ว่าขอดูสถานการณ์ก่อน
ความตั้งใจก็คือยื่นหนังสือเสร็จจะกลับแหละ
แต่เดี๋ยวขอดูสถานการณ์พรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน
เพราะพรุ่งนี้จะมีการเปิดประชุมสภาวิสมัยวิสามันด้วย
ในการหารือแนวทางแก้ไขปัญหาประเทศ
ก็บอกว่าขอดูก่อนว่ามันจะยังไงจะอยู่ต่อจะยืดเยื้ออะไรหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆคืนนี้ค้างคืนแน่นอนนะคะ ครับ หลายๆสื่อก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามีคนกำลังจะไม่ใช่มีคนละคุณปิยบุตร บอกว่า
ตั้งกรรมธิการเพื่อปฏิรูปสถาบันกษัตริย์

เราเราพอเราทราบเรื่องเราก็ทำหนังสือเพื่อที่จะมายื่น
แต่เราทราบว่าพรุ่งนี้คืนนี้จะมีม็อบมา
จะมีม็อบมาที่นี่เราก็เลยต้องมากันก่อน
มาเพื่อจะมานอนที่นี่ใช่ค่ะเพื่อยื่นหนังสือกันค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะคะเราจะยื่นหนังสือ

เราคิดว่าทาง รัฐบาลคงจะดูแลพวกเราได้

อยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นแนวทางความคิดของผู้ใหญ่ที่เราต้องการมีสถาบันค่ะ
ไม่ต้องการให้มาปฏิรูปสถาบันเพราะอยู่แต่ไหนแต่ไรก็มี
เรามีสถาบันมาตลอดแล้วค่ะ ค่ะถ้าในสามข้อนี้ก็คือว่าข้อที่เกี่ยวกับสถาบันนี่คือเราจะไม่ยอม ใช่ค่ะใช่
คุณจะคัดค้านตัวไหนคุณจะแก้รัฐธรรมนูลคุณจะไล่ใครไล่ไปแต่ห้ามแตะต้องสถาบันเลยนะคะ
ห้ามแตะต้องสถาบันพวกเรายอมไม่ได้ค่ะแล้วก็จะมีคนจำนวนมากๆทั่วประเทศไทยที่ตอนนี้ทนไม่ได้แล้ว
บอกได้เลยนะคะตอนนี้คนไทยทั้งประเทศทนไม่ได้แล้วตลอดระยะเวลาเราทนให้พวกเด็กมาทำแบบนี้นะคะ
เหยียบย่ำหัวใจโดยเฉพาะคุณธนาธรเนี่ยนะคะปิยบุตรเนี่ยช่อพรรณิการ์เนี่ย
เหยียบถือว่าเหยียบย่ำหัวใจคนไทยทั้งประเทศ ตอนนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
ขึ้นมาหมดแล้วค่ะลุกขึ้นมาแล้วเราจะไม่ยอมแล้ว เป็นไปไม่ได้
ที่เราจะไม่มีสถาบันหลัก เหนือกฎหมายนะคะอย่าเอากฎหมู่เหนือกฎหมาย
พร้อมใจกันออกมาแล้วค่ะเราพร้อมใจกันออกทั่วทุกคนแล้วค่ะ
ต้องหยุดแตะต้องสถาบันหลักของเราห้ามเลยห้ามเลยอันนี้แตะต้องไม่ได้
นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ถ้าพูดกันตรงๆการออกมาชุมนุม
หรือว่าแสดงจุดยืนทางความคิดทำได้นะคะภายในกรอบของกฎหมาย
แล้วก็ถ้าเป็นการชุมนุมที่สงบสันติก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะทำได้
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเรารายงานมาบอกว่าช่วงประมาณสักบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีเนี่ย
ก็มีกลุ่มเครือข่ายโดยสารมาด้วยรถบัสสี่คันมาสมทบ

จองพื้นที่บนทางเท้าทั้งสองฝั่งเลย
แล้วก็การจราจรตอนนี้บนถนนสามเศษ
ถือว่ายังเปิดให้สัญจรได้ตามปกติค่ะ
มีทั้งเทศกิจตำรวจเจ้าหน้าที่ในรัฐสภา
คอยสังเกตการณ์อยู่นะคะ อ่า
การรายงานสดที่หน้าอาคารรัฐสภาพร้อมแล้วนะฮะ

เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้ากับช่วงบ่าย

ไปดูบรรยากาศสดกันที่หน้ารัฐสภา

ประชาชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ
ในนามเครือข่ายกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันค่ะ

เกียรติกายทั้งสองฝากฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งเขาค่ะก็มาเพื่อที่จะย้ำจุดยืนนะคะ
ในการปกป้องรัฐสภาปกป้องสามสถาบัน
รวมถึงการยื่นหนังสือคัดค้าน
การจัดตั้งคณะกรรมาธิการปฏิรูปสถาบันนั่นเองค่ะ

ก็คือเหล่าประชาชนนะคะที่เดินทางมานะคะ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีรถนะคะ
จากต่างจังหวัดนะคะมาเป็นรถบัสเลยนะคะ
ที่ทยอยนำมวลชนเนี่ยมาเติมบริเวณนี้นะคะ
ให้เต็มพื้นที่มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ

ก็เป็นไปตามประกาศในแฟนเพจเฟซบุ๊กนะคะ
ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน

โดยหลายคนค่ะก็มาถึงก่อนเวลานะคะ
ซึ่งนัดหมายกันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
แต่ว่าก็มาถึงก่อนตั้งแต่เก้าโมงนะคะ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ย
ก็นับว่าเป็นการปักหลักชุมนุม
ที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองนะคะ
นางสาวจิรนันท์อินสุริวงศ์
ตัวแทนเครือข่ายกองทัพประชาชนปกป้องสถาบัน
ว่าวันนี้เนี่ยจะมีแนวร่วมมาปักหลัก
รัฐสภากว่าพันคนนะคะโดยตอนนี้ค่ะก็ได้มีการเดินทางมาแล้ว
หลายรถบัสนะคะและในช่วงเย็นค่ะจะเดินทางมาอีกยี่สิบสามรถบัสนะคะ
รวมกว่าสิบจังหวัดค่ะและจะมีการปักหลักค้างคืนที่นี่ด้วย
ทางนี้นะคะก็ได้มีการประกาศจุดยืนนะคะว่าจะมีการยื่นหนังสือคัดค้าน
การตั้งกรรมาธิการปฏิรูปสถาบันในวันพรุ่งนี้ต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ในวันที่เก้า ในเวลาเก้านาฬิกานะคะโดยสาเหตุที่เดินทางมาปักหลักก่อน
ก็เพื่อที่จะให้การยื่นหนังสือต่อประธานสภานั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองค่ะ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณหน้าอาคารรัฐสภานะคะก็มีตำรวจรัฐสภามารักษาการ
มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตดุสิตนะคะแล้วก็มีการเข้ามาปรับปรุงทางเท้าค่ะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากแคทนะคะเข้ามาติดตั้งสัญญาณการสื่อสารเพิ่มเติมนะคะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อเตรียมพร้อมให้รับกับการประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา
ในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ โดยประธานสภานะคะ
ก็ได้มีการประกาศว่ารัฐสภาเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นที่ควบคุมนะคะ
แต่ขอให้มีการยกระดับการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ขณะที่การรักษาความปลอดภัยของพื้นที่รัฐสภานั้นยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยของหน่วยงานนะคะ
แล้วก็ได้มีการตรวจสอบนะคะเรื่องของการเข้าออกนะคะอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับใครที่มาปักหลักชุมนุมที่นี่นะคะ
เขาก็ได้มีการเตรียมนะคะทั้งรถสุขารวมถึงอาหารการกิน
แล้วก็ได้มีการเตรียมไฟไว้ให้ด้วยนะคะโดยการปักหลักค้างคืนที่นี่เนี่ย
เมื่อถึงวันพรุ่งนี้นะคะเก้านาฬิกาได้มีการยื่นหนังสือคัดค้านการจัดตั้งอ่า
คณะปฏิรูปนะคะคัดค้านการจัดตั้งคณะกรรมาธิการ
ปฏิรูปสถาบันเป็นที่เรียบร้อยทางผู้ชุมนุมนะคะ
บอกว่าจะมีการกลับเลยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งต้องดูกันวันต่อวันค่ะทั้งยังยืนยันนะคะว่าการมาชุมนุมของเขาครั้งนี้
มากันอย่างสันตินั่นเองค่ะเขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทระทีวีราย